คนที่อยู่กับการเมืองมานานรุ่นรุ่นผม
คนที่เป็นคอการเมือง จะรู้เลยครับว่า
หลังการโหวต อภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านพ้นไป
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จะถือว่าเป็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องธรรมดา

เรื่องนี้จะนำไปสู่ผลอะไรให้จับตามอง
เรื่องนี้ระหว่างหน้าฉากกับหลังฉาก นัยยะต่างกันเยอะ
แล้วมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือไม่

เพราะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างหนึ่งอย่างใด
ประชาชนก็จะได้รับผลกระทบไม่ว่าเชิงบวกหรือเชิงลบด้วย
อันนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจ
มันมีจุดสำคัญอยู่สองจุด
จุดที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคภูมิใจไทย
จากนี้ไปจะบอกว่าไม่มีปัญหาเห็นจะไม่ได้
มุมของพรรค พลังประชารัฐ ที่ลูกพรรคของตัวเอง หกเจ็ด คน
แหกมติพรรค ไม่โหวต ให้เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
อันนี้จะบอกว่า ปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่เกิดอะไรขึ้นเห็นท่าจะไม่ได้
และพอหลังจากเรื่องนี้ผ่านไป ให้สังเกตดูนะครับ
แต่ว่า หลังฉากของการประชุมเมื่อวาน
มีรายงานข่าวที่เป็นหัวข่าวใหญ่วันนี้
ออกปากขับเจ็ดสสครับ บิ๊กป้อมเดือดออกปากขับเจ็ดสส
คนในพรรคพลังประชารัฐบอกว่า ไม่ค่อยได้เห็นว่าพลเอกประวิตร
ออกอาการไม่พอใจดูเดือดแบบนี้มาก่อน
คำถามก็คือว่าทำไมพลเอกประวิตรจึงออกอาการอย่างนี้
ตอบได้ว่า มือเก๋าอย่างพลเอกประวิตรหรือบิ๊กป้อมเนี่ย
ถึงจะมาอยู่ในการเมืองในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
แต่ตั้งแต่เป็นทหารเป็นผบทบ เป็นโน่นเป็นนี่มาเนี่ย
บิ๊กป้อมคลุกคลีกับการเมืองมากพอสมควร
ผลเอกประวิทย์บิ๊กป้อมพอจะมองออกเลยครับว่า
เรื่องนี้ถ้าไม่เคลียร์ให้จบ มีปัญหาแน่นอน
และต้องไม่ลืมว่าอิทธิฤทธิอิทธิเดชของคุณเนวินชิดชอบนั้นเนี่ย
ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ในอดีตคุณเนวินเคยเป็นตัวแปร
ในการพลิกขั้วย้ายค่าย ทำให้รัฐบาลเกิดการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะครับ

ฉะนั้นคนในการเมืองเขารู้ฤทธิเดชของคุณเนวินดี
อย่างที่บอกว่า เขาเคยตีลูกจากจากพรรคที่เคยร่วมรัฐบาล
ไปจับคั่วพรรคใหม่ ก็เกิดปัญหากับพรรคร่วมรัฐบาล
คราวนี้น้องชายของตัวเองในฐานะเลขาธิการพัก

คุณเนวินเขาไม่ยอม
นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่พลเอกประวิทธิ์

แต่ก่อนนี้มีอะไรขึ้นมาพลเอกประวิตรก็จะตอบสั้นๆว่าไม่รู้ไม่ทราบไม่เกี่ยว
แต่คราวนี้ไม่รู้ไม่ทราบไม่เกี่ยวได้แล้วเพราะสถานะเป็นหัวหน้าพรรค ของพลังประชารัฐ
เมื่อวานนี้ก็เลยมีข่าวว่า พลเอกประวิตรพูดยังไง
ผลเอกประวิตรบอกว่าโหวตอย่างนี้รับไม่ได้ โหวตอย่างนี้รับไม่ได้แล้วไม่ต้องไปโพสต์อะไรอีก
อย่างนี้มันต้องขับออก ไปรับปากเขามาเขาก็ให้เราเต็ม แต่เรามีปัญหาพรรคเราเสียหายมันต้องมีบทลงโทษ
ปัญหาก็คือว่าบทลงโทษมันคืออะไร

แต่ว่าถ้าจะโทษสอสอ
ลงโทษบอสสสบัญชีรายชื่อ
อย่างคุณวัฒนยาวงโอภาษี
วันนี้คุณเดียก็โพสต์ขออภัย
มีหัวข่าวว่าเดียแค่โพสต์ขออภัย

เดียและเพื่อนสอสอต้องขออภัยพลเอกประวิตร และ
สอสอในการปฏิบัติการ ตามจิตวิญญาณและความเป็นสอสออย่างดีที่สุด
แล้วก็มีหัวข่าวตามมาว่าป้อมไล่สอสอแหกมติ
ทิศทางมันจะถึงขั้นนั้นได้เหรอครับ
โดยเฉพาะกับคุณเดียหรือคุณวทัญญา
ซึ่ง เป็นเป็นสบสบัญชีรายชื่อคนอื่นเขาเป็นสสเขต
คุณเดียคนเดียวเป็นสสบัญชีรายชื่อ
และดูเหมือนว่าจะเป็นผู้นำกลุ่มในคราวนี้

แต่อย่าลืมว่าคุณเดียเป็นใครล่ะฮะ
คุณเดียคือภรรยาของคุณฉายบุญนาค

ใครก็รู้ว่ามีสายสัมพันธ์อันดี

ผู้มีอำนาจอยู่ในปัจจุบัน

เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นยังไงไม่รู้

สำคัญก็คือว่าพรรคภูมิใจไทยเขาว่ายังไง คุณอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
บอกว่าพรรคจะรอฟัง ว่าจะมีมาตรการอะไรกับคนที่ไม่เคารพมติพรรค
แล้วเมื่อถามว่าพรรคร่วมจะเกิดความหวาดระแวงต่อกันหรือไม่
ลองฟังคำตอบจากคุณเนวินนะ
ถ้าไม่แก้มันก็เกิด
แต่ละพักต้องไปจัดการกันเอง

แต่ละพักต้องไปจัดการกันเอง
และก็มีบางประโยคที่ที่อย่างที่บอกให้ฟังว่า
ฉะนั้นเรื่องระหว่างพลังประชารัฐกับภูมิใจไทย

มันคงไม่ผ่านไปกับการเวลาแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นั่นคือพลังประชารัฐ

มาระหว่างประชารัฐกับประชาธิปัตย์

ถึงจะไม่มีเรื่องความขัดแย้งกันในการโหวตลงมติคราวนี้
แต่ว่าตะกอนใจที่สำคัญและเป็นตะกอนก้อนใหญ่
คือการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งซ่อม
ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
แทนคุณเทพไทยเสนพงศ์
ซึ่งกำลังขับเคี่ยวกันอยู่
ถึงแม้ว่าจะไม่มีข่าวบนหน้าสื่อ
แต่ว่า เรื่องนี้ระหว่างหน้าฉาก กับหลังฉาก ต่างกันครับ

ก็พูดกันในทำนองว่าไม่มีปัญหา แข่งขันกันในระบอบประชาธิปไตย
แต่หลังฉากมันมีเรื่องดุเดือดแน่นอนเพราะ นี่ไม่ใช่สู้กันเพื่อได้สสคนเดียวนะครับ
แต่มันเป็นสงครามศักดิ์ศรีและอนาคตของพรรค พรรคพลังประชารัฐเขาต้องการขยายฐานเสียง
ไปสู่ภาคใต้ถ้าได้มาอีกหนึ่งที่จะมีความหมายและจะมีสสภาคใต้พลังประชารัฐ
สิบสี่ คน มันจะส่งผลต่อการปรับครม.ที่จะมีตัวแทนของภาคใต้เป็นรัฐมนตรี
แล้วจะมีผลต่อการขยายฐานเสียงไปในอนาคต ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นั้น
คุณจุรินทร์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เพิ่งถูกลูกพรรคของตัวเองลูบคมไปหยกหยก
จากการงดออกเสียงไม่โหวตไว้วางใจให้หัวหน้าพรรคของตัวเอง
เรื่องนี้ก็หนักพอสมควรแล้ว
สถานะของคุณจุลินก็ลำบาก
นี่คือสภาพที่เป็นรอยปริระหว่างพลังประชารัฐ กับภูมิใจไทย
ระหว่างพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์
นี่ยังไม่รวมถึงประเด็นของการหักหลังกันเรื่องการแก้รัฐธรรมนูล
ที่พรรคพลังประชารัฐหักทั้งพรรคร่วมภูมิใจไทยประชาธิปัตย์และพรรคร่วมอื่น
อะไรมันจะเกิดขึ้นในทางการเมือง ให้จับตามองครับ
เรื่องนี้ ถ้าถือว่านับถอยหลังรอวันฝีแตก ก็น่าจะเรียกได้
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
โอ้โหก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามองนะฮะ
เรื่องลึกในเรื่องของการแหกมติภักดิ์อะไรนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายด้วยนะครับ